สำหรับพี่ป๋อนัทธวุฒิกับครอบครัวนะคะ

เมื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องภูดิตนะคะ
ลื่นล้มแล้วก็คางกระแทก
บอกเลยว่าแผลเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคางกระแทกแล้วก็แผลทะลุไปถึงด้านในเลย
นั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่โอ้โหช็อกกันเลยทีเดียว
รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเย็บเป็นเร่งด่วนนะคะ

รวมไปถึงช่วงนี้มีเรื่องของโควิด สิบเก้า
จะรับมือยังไงกับเรื่องนี้บ้างไปฟังเลยจ้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอจะสรุปได้อย่างนี้ว่าน้อง

แล้วพยายามจะไปชี้อะไรที่ทีวีสักอย่างเนี่ย
แล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ลื่นผ้าห่ม

โทษตัวเองโทษเอ๋โทษโทษนู่นโทษนี่โทษทั้งโลกอะว่า
ทำไมมันอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่พอมาได้สติอีกทีมันเป็นอุบัติเหตุ

กรรมเย็บเป็นแบบเย็บละเอียด
เบื้องต้นหยุดโรงเรียนไหมคะหรือปิดเทอมพอดีคะพี่?
ก็วันต่อไปก็จะต้องมาเรียนไงก็ต้องหยุดเจ็ดวัน
แต่ด้วยโคโรนาอะไรด้วยก็อาจจะหยุดไปหยุดไปก่อน

ผมเชื่อนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนที่ไปญี่ปุ่น
หรือไปเกาหลีหรือเป็นไปประเทศเสี่ยงเลย
แต่คนที่ไปประเทศเหล่านี้ควรจะต้องต้องรับผิดชอบ เท่านั้นเองจริงถ้า
ตามนั้นอย่างที่เขาพูดพูดกันนะคะมีเงินไปเที่ยวก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะเป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้โควิดก็กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะคะ